นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะครับเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือ
พลิเคชันเรื่องของแบงค์ต่างธนาคารต่าง
คืออย่าไปไว้ใจใครเลยนะฮะจริงยิ่งผู้สูงอายุเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้จริงมีคุณตาคุณยายเกษียณอายุแล้ว
ไม่ค่อยสบายก็มีคนมาดูแลให้ ก็ไว้ใจเขาใช้โทรศัพท์มือถือได้
โครงการต่างนู่นนี่นั่นเผื่อจะช่วยโอนช่วยซื้อ โอนไปหมดเลยฮะ
เสียเงินไปสามล้านหนึ่ง สามล้านหนึ่ง แอบโอนออกไปแอบโอนออกไปเนี่ยครับ โอ้โห ค่ะ
มียอดเนี่ยที่ลูกชายเขามาตรวจสอบดูเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่สูญเงินไปสามล้านหนึ่งนะครับ
นี่คือลูกชายนะครับนำหลักฐานต่างมาให้ดูครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับการร้องเรียนจากคุณโสลดธรรมวานิช
อายุสี่สิบสามปีนี่ฮะส่วนนั้นคือคุณพ่อคุณแม่
คุณโสรสเนี่ยเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าผู้หญิงที่มาช่วยดูแลพ่อกับแม่ที่ตอนนี้ก็เกษียณและสูงอายุแล้วก็ป่วยด้วยนะครับ
ช่วงที่มาดูแลเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือของแม่เพราะว่าแม่ไว้ใจ
มีนู่นมีนั่นช่วยดูนี่นั่นให้หน่อยสุดท้าย โอนเงินจากมือถือเนี่ยบัญชีของแม่ของพ่อเนี่ยโอนออกไปหมดเลย
แถมยังเอาชื่อแม่ไปกู้เงินอีก คือความมาแต่ก็คือบริษัทสินเชื่อโทรมาหาแม่มาทวงเงินกู้เพราะว่าไม่จ่ายเงินกู้มาไล่เรียงดูถึงรู้ว่าอ้าวพ่อกับแม่ถูกหลอกเข้าซะแล้ว อืม ค่ะ
ก็จะมีคนนี้เขาเขาหวังดีที่เข้ามาเหมือนดูแลพ่อด้วยช่วยกันนะครับ
ก็คือว่าในระหว่างนั้นเองที่ผมไปทำงานผมไม่อยู่เนี่ย
เขาก็ได้มาตีสนิทพ่อกับแม่แล้วก็คือว่า
ได้เอามือถือไปเล่นสมัครแอคเป๋าตังค์
แล้วก็ประกอบกับว่ารหัสพ่อกับแม่เป็นรหัสที่จำง่าย
คือเป็นรหัสที่วันเดือนปีเกิดเขาอาจจะจำ เดารหัสหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ
ถอนไปถอนมาก็คือยอดสรุปสุดท้ายที่ ที่ได้ก็คือมันทั้งหมดมัน มันสามล้านกว่าบาท

คือแอปพลิเคชันต่างทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยแน่นอนว่ามันช่วยอำนวยความสะดวก
เดี๋ยวนี้สบายเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครมารู้รหัสเรานี่ยุ่งเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับยอดมันหลายยอดมากนะครับ
คือผู้หญิงคนนี้โอนไปจากบัญชีของคุณแม่สองล้านสามหมื่นนะฮะ
แต่มียอดเงินที่แม่เคยให้ยืมไปเองก็มีนะให้ก็มีนะ
แบบไม่มีสัญญามีสัญญาอะไรพวกนี้มีหมด
แม่ให้ยืมเพราะเห็นว่าเขามาช่วยดูแลสงสารเห็นใจ
สรุปแล้วผู้หญิงคนนี้ได้เงินจากคุณแม่ของคุณโสรสไปทั้งหมด

คุณโสรสบอกว่าคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสี่แล้วคุณพ่อเนี่ยป่วยเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
คุณแม่อายุหกสิบเก้านะก็เกษียณแล้วนะครับ
เป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ
เกษียณแล้วก็มีเงินมาเรื่องบำหนกบำเน็ตอะไรพวกนี้นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ตอนที่มาดูแลพ่อกับแม่ในบ้าน
มาเมื่อกรกฎาคมนี้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ย

มันมีโครงการต่างที่ผู้สูงอายุหรือว่า
พ่อกับแม่ก็ไว้ใจให้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ
ความกำลังรวบรวมหลักฐานต่างอยู่นะครับแล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์

คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทุกครอบครัวด้วยอย่าไว้ใจ
ใครจริงนอกจากลูกของเรานะคือไม่อย่างนั้นเนี่ยยุ่งเลยนะฮะ
ล่าสุดเราติดต่อไปยังผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ที่โอนเงินจากบัญชีของคุณยายไปเนี่ย เธอบอก
เธอไม่ขอให้สัมภาษณ์กันแล้วกันเอาเป็นว่าเธอทราบเรื่อง
แล้ว เดี๋ยวจะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับคุณตาคุณยาย
แล้วก็อ้างว่าทุกครั้งเวลาเธอโอนอะไรออกไปเนี่ย
คุณป้าเขาก็รับรู้นะ แต่คุณยายเขาบอกไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลยนี่หมดเลยฮะสามล้านหนึ่งนะครับ